ลิงของผมเป็นพัน
บุรีที่ลบบุรีแล้วเสียยี่เสียยี่แกจัดโต๊ะจีนลิงมาแล้วหลายรอบจัดมาแล้วหลายครั้งแต่ครั้งนี้ แกเห็นแล้วบอกว่าสงสารลิงน้ำตาซึมเลย
เฮ้ย ทำไมโซ่นึงเอาไปโซ่ก่อน
ไม่ต้องยุ่งมึงเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่ง เอาเอามาให้เร็วเร็วเร็วเร็วตัวนี้ตัวนี้เร็วเร็วเข้ามาเร็ว เอาเอา มามาอันนี้นี่นี่ เอาวางวางวางมามามามามา โอ้ยวันนี้เลยโอ้ เฮ้ย เฮ้ยยกมายกไปเรื่อยๆยกมายกมา ยกมายกมา นี่

นี่ลิงจากพระปรางสามยอดเป็นพันตัว
คุณผู้ชมดูนะข้างหลังนะคุณผู้ชมนับหมดไหม
แย่งผลไม้บนโต๊ะจีนที่นายยงยุทธกิจวัฒนานุสนนะครับหรือเสียยี่
ท่านเป็นประธานบริษัทลบบุรีอินกรุ๊ปเป็นนักธุรกิจใจบุญ
มาซ้อมจัดเลี้ยงโต๊ะจีนลิงครั้งที่สามสิบห้าแล้ว
บ่ายสองครึ่งสิบเอ็ดตุลาคมครับจุดที่ให้อาหารลิง
หลังพระปรางสามยอดอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดลบบุรีใช่ไหม
คุณผู้ชมเชื่อไหมเสียยี่น้ำตาซึมเลย
คือเห็นลิงมาลุมกินอาหารแย่งกันเนี่ยนะครับ
บอกว่าตั้งแต่เลี้ยงโต๊ะจีนลิงมา
ไม่เคยเห็นลิงอดหยากหิวโซเท่านี้มาก่อน
แล้วก็ไม่เคยเห็นลิงหิวขนาดนี้นะครับ
ต้องไปกินใบไม้ไปแทะถุงพลาสติกนะ

แกย้อนไปนะตั้งแต่โควิดก็สามปีได้แล้ว มั้งโอ้โฮ
นานแล้วเนอะครับศรียี่บอกว่าหลังจากนี้นะครับ
มาเลี้ยงโต๊ะจีนลิงอีกครั้งมีกำหนดสองวัน
สิบเก้าพฤศจิกายนวันหนึ่งจากนั้นเดี๋ยวจะเลี้ยงใหญ่เลย
จะเลี้ยงโต๊ะจีนลิงครั้งที่สามสิบห้า
วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน

ตอนนี้เล็งแล้วจะเอาจากตลาดไทยเอาเบาะสักหนึ่งตัน
หนึ่งตันจะมีผักมีผลไม้
แกรู้ด้วยลิงชอบอะไร มันมีอะไรบ้าง?
ปเปิ้ลลำไยลองกององุ่นส้มฝรั่ง
แตงโมทุเรียนขนุน

จะเอาทองหยิบทองหยอดฝอยทองเลี้ยงเป็นคนเลย

บางอย่างเบิร์ตก็ชอบ นะครับ แล้วถ้าผักอะ เออนี่ กินดีกว่าคนอีก
ถ้าผักเอาอะไรมาครับเสียยี่บอกผักกาดหอมลิงมันชอบ
สตอสตอมีไหม สตอไม่มี
โดยจะจัดเลี้ยงสิบโต๊ะนะครับ
คุณผู้ชมครับสำหรับการจัดเลี้ยงโต๊ะจีนลิงปีนี้
จะมีสี่รอบใครก็อยากจะไปดูใครไม่เคยดูนะ
รอบสิบโมงเราจัดเป็นหนังเลย
รอบสิบโมงรอบเที่ยงรอบบ่ายสองและรอบสี่โมงเย็น
เขาบอกคราวนี้จัดหนักจัดเต็มให้ลิงอิ่มท้องนะครับ